มาดูเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคดีของคุณตังโมกันหน่อยค่ะ
เมื่อวานนี้คนแชร์คลิปหนึ่งจากสสพี่เต้เยอะเลย
เพราะว่าสสพี่เต้เขาบอกว่านี่คือหลักฐานใหม่
เป็นหลักฐานที่เขาเชื่อว่าตอนที่คุณตังโมตกน้ำแล้วพยายามที่จะไหว้เข้าฝั่ง
มีเรือเนี่ยพายไปด้วยเดี๋ยวให้ดูคลิปหลักฐานนี้กันก่อน

มันคืออะไร ตอนแรกพี่ก็เข้าใจว่าเป็นเป็นเขาโยนเสื้อลงมาหรือเปล่า
แต่เสื้อมันไม่น่าจะขยับข้ามฝั่งได้ นะ ชัดเลยนะ

เห็นไหม แล้วแล้วทราบเรือลำนี้หรือยังคะว่าเป็นเรืออะไรยังไง ไม่ทราบไม่ทราบไม่ทราบ นี่นี่นี่นะ แต่จุดตอนนี้ชัดมากขึ้นแล้ว ชัดมากขึ้นแล้ว เออเออตีตีน้ำตีน้ำ ตีน้ำอยู่เห็นปะ แต่ไอเรือหาปลาก็ยังไม่รู้เรื่องนะ เห็นปะ
มีคนตกน้ำยังไม่รู้เรื่องใช่ยังใช่ยังใช่ยังใช่
คุณผู้ชมคะจริงคือคลิปนี้มันมีความยาวอยู่นะ

แต่ต้องบอกก่อนในวงแดงที่เราเขียนว่าวัตถุปริศนานั้น
ตรงประตูระบายน้ำปากคลองบางกรวย

รู้นะว่าเป็นอะไรกันแน่แล้วก็ใช่คนหรือเปล่าแต่ที่เห็นเนี่ยเขียวเนี่ยคือคนหาปลา
ถูกต้อง พายเรือเข้าไปแล้วแต่ทำไมไม่ช่วย
ก็เนี่ยค่ะมันกลายมาเป็นคำถามเพราะว่าทั้งพิกัดเนี่ย
พิกัดมันก็อยู่เยื้องกับท่าเรือพิบูลสงคราม
ส่วนช่วงเวลาที่เกิดเหตุก็ประมาณสักสามทุ่มสี่สิบของเมื่อวันที่ยี่สิบสี่กุมภา
แล้วคุณเต้น่ะเขาเชื่อว่าวัตถุปริศนานี้
คือคุณตังโมที่ได้รับบาดเจ็บแล้วพยายามไหว้เข้าฝั่งหรือเปล่า
ทำไมล่ะคนหาปลาที่พายเรืออยู่น่ะพายไปแล้ว

เหมือนกับพายวนอยู่ตรงนั้นแล้วก็พายเรือหนีออกมา
ซึ่งทางสสเต้เชื่อว่าเนี่ยคือหลักฐานใหม่
แล้วมันขัดกับคำให้การของทั้งห้าคน
เวลาที่ตกเรือที่ตำรวจบอกด้วย
เพราะถ้าเกิดว่าดูตามภาพจากกล้องวงจรปิด
ประตูระบายน้ำปากคลองบางกรวยเนี่ยนะคะ
กำลังขับไปถ่ายรูปที่สะพานพระรามแปด
ทีนี้สสเต้ก็เลยเอาหลักฐานตรงนี้
ยันแล้วก็แย้งกับสิ่งที่ทั้งห้าคนเคยบอก
ทีนี้ทำไงนักข่าวของเราเห็นแบบนี้แล้วก็อยากรู้นะ
ว่าคนที่พายเรือหาปลาคนนั้นเป็นใคร
แล้วพายไปในระยะไม่กี่เมตรนั่นน่ะ
เห็นวัตถุปริศนาน่ะใช่คนไหม

ใช่ค่ะนักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่
ไปที่ชุมชนวัดลุ่มคงคารามเอ่อ
ไปตามหาคนหาปลาเจอนะคุณผู้ชมเนี่ย
ที่ใส่หมวกสีชมพูแล้วก็แบบพันหน้าอยู่เนี่ยนะคะ
คือนายวินิตตีปัญญาหรือว่าลุงนิตอายุห้าสิบสามปีห้าสิบสามปี
ลุงนิตเนี่ยให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
บอกว่าวันนั้นผมนี่แหละพายเรือหาปลาอยู่แถวนั้น
แล้วก็เห็นว่าเรือสปีดโบ๊ทขับอยู่ฝั่งตรงข้าม
วนไปวนมาเนี่ยอยู่สองสามรอบแล้วก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องกรี๊ด
คุยกันเสียงดังลุงนิดน่ะหันไปมอง
บอกไม่ได้นะว่าเขาทะเลาะกันหรือเปล่า
แล้วตอนนั้นตัวลุงนิดเองพายเรือออกไป
ไปวางตะข่ายหาปลาทุกคืนเลย
คือก็จะต้องล่องผ่านทางแม่น้ำเจ้าพญาตรงนี้ผ่านท่าเรือวัดลุ่มเนี่ยแหละค่ะ
แล้วคืนนั้นลุงนิดเห็นเหมือนกับมีอะไรลอยอยู่กลางแม่น้ำ

ก็คือไอ้วัตถุที่เราวงกลมสีแดงไว้เนี่ยนะฮะ

แล้วลุงนิดตอนแรกนะคุณยังคิดว่าเป็นคนเลย

ปรากฏว่าพอไปดูใกล้เห็นจากระยะสายตาเนี่ย
ไม่ใช่คนแต่เป็นขอนไม้ยาวประมาณหนึ่งเมตร
จังหวะนั้นนะคะมันมีจังหวะที่แบบเหมือนกำลังจะไปพันกับตะข่ายดักปลาด้วย
ก็เลยทำให้เหมือนกับเรือของลุงนิดพายวนอยู่ตรงนั้นหลายรอบ
คือลุงนิดต้องเข้าไปเอาขอนไม้ออกนะ
จริงอยากไปเอาออกเพราะกลัวเดี๋ยวมันจะมาพันกับตะข่ายดักปลาของลุง
ลุงก็เลยเอามาดูมาสำรวจหน่อยสิ

แสดงว่าไม่ใช่คนลุงนิดก็เลยไม่ได้ช่วยเหลือ
ถูกต้องเพราะว่าลุงนิตบอกอยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่าเห็นเป็นคนไม่มีทางหรอก
ไม่มีทางที่จะไม่ช่วยยังไงก็ต้องโยนเชือกให้ต้องช่วยเหลือแน่นอน
แล้วหลังจากที่เกิดเหตุการณ์พอรู้ว่าแตงโมตกน้ำเนี่ยนะ
ตัวลุงนิดเองยังมาช่วยหาอยู่เลย

ถูกก็เป็นเขาเป็นแค่ขอนไม้คือที่ผมพูดเมื่อกี้นะพี่ขอนไม้
ขอนลอยลอยน้ำอะพี่

ผมก็ ต้องรีบนั่นเชื่อพี่ ไม่

ไม่มีเลยนะถ้าเป็นคนผมก็บอกแล้วว่า

ตอนแรกเราคิดแบบนั้นไหมว่าแบบเป็นคน
ไม่คิดนะนะว่ามันเป็นคนไม่คิดว่าเป็นต่อไม้แน่
ถ้าเป็นคนต้องได้ยินเสียงใช่ป่ะ
ก่อนที่ผมจะเข้าไปมันต้องได้ยินเสียงคนช่วยอยู่แล้ว

คนที่หาปลาอยู่แถวนั้นแล้วก็ยืนยันว่าไอ้ที่เห็นเป็นวัตถุปริศนา
ไม่ใช่คนมันเป็นขอนไม้นะครับ
ทีนี้เรื่องนี้ก็ถึงหูของคุณแม่คุณแตงโม
ใช่ค่ะ เพราะเมื่อวานคุณแม่พนิดาสิริยุทธโยธิน
ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ผ่านทางทนายเดชา
ถึงกรณีที่สสเต้ บอกว่ามีหลักฐานมีคลิปที่เชื่อว่า
คุณแตงโมตกน้ำลอยคอและพยายามไหว้น้ำเข้ามาที่ฝั่ง
แบบที่เห็นเมื่อกี้นี้ คุณแม่เนี่ยบอกแบบนี้บอกว่า ค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องจริงก็เศร้าใจที่ไม่มีใครช่วย
แต่ตอบตรงคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง
คือถ้าวันเกิดเหตุแตงโมมีบาดแผลเยอะแล้วก็ดื่มวายไปอีก
จะมีแรงว่ายน้ำได้ถึงสามสิบนาทีเลยหรือ
เรื่องหลักฐานก็แล้วแต่สสเต้นะ
สามารถมาเสนอทนายเดชาและจะตัดสินใจอีกครั้งหนึ่ง
ท่านทำในนามสอสออยู่แล้วซึ่งเราได้คุยกันแล้ว
โดยท่านก็บอกว่าจะทำเต็มที่
นี่คุณแม่พูดแบบนี้นะคุณแม่บอกโอ้ ไม่น่าจะใช่แตงโมล่ะ
เพราะว่าแบบมีแผลเต็มตัวด้วยได้รับบาดเจ็บแล้ว
ดิฉันดูในโพสต์ของเพจของสสเต้มงคลกิจสุขสินทรานนท์เนี่ยนะคะ
ก็โพสต์เอาไว้บอกว่าถ้าเป็นขอนไม้เก่งนะ
ทวนน้ำจนถึงจนถึงฝั่งอีกด้านน้ำไหลจากซ้ายไปขวานะ เออ
อันนี้เป็นการโพสต์ของสสเต้หลังจากที่ได้รู้แล้ว
ว่ามาเจอคนหาปลาและคนหาปลายืนยันว่าวัตถุนั้นเป็นขอนไม้
แต่คุณเต้ยังปักใจเชื่ออยู่นะว่ามันไม่น่าจะเป็นขอนไม้
มันน่าจะเป็นคนสสเต้ก็เลยโพสต์แบบเมื่อกี้ไว้
ถูกต้องค่ะแล้วก็มีอีกโพสต์หนึ่งที่โพสต์เมื่อวาน
บอกว่าพรุ่งนี้ก็หมายถึงวันนี้เนี่ยแหละนะคะ

ฝากท่านผู้การภาคหนึ่งมารับหลักฐานคลิปขอนไม้
วงเล็บมีชีวิตจากผมหน่อยครับ
เขายังยืนยันนะว่าเหมือนเป็นคนตกน้ำตกท่า
นะครับเรื่องของคดีคุณตังโมเนี่ยก็ยังมีความคืบหน้าอยู่นะฮะ
ส่วนสสเต้วันนี้จะไปยื่นยังไงเดี๋ยวบรรยากาศเราเก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมด้วย
รวมถึงช่วงบ่ายที่สสเต้จะชวนพี่ไทยเอกพันธ์ไปดำน้ำ

จะไปหาไอ้ผ้าคลุมสีขาว
เออนะฮะตรงจุดท่าเรือพิบูลสงครามเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวเรามีบรรยากาศให้ทราบด้วยพี่ไทยเขาก็เตรียมตัวแล้วเหมือนกันนะครับ
ทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวของคุณเบิร์ตแฟนคุณแตงโมบ้างนะครับ
คุณเบิร์ตก็ออกมาเคลื่อนไหวแล้วเหมือนกัน
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปที่คุณเบิร์ตนะฮะเรามาดูกันต่อนะครับเรื่องของเนี่ย
ไหนก่อนดี เอาการประดาน้ำไหมเออนะฮะ
กลับมาดูกันต่ออีกนิดนึงการที่สสเต้ได้มีการโพสต์
ขอให้คุณไทยเอกพันธ์มาช่วยหน่อยในการที่จะดำน้ำ
งมหากระโปรงสีขาวของคุณแตงโมที่บริเวณท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนะครับ
โดยคุณเต้ก็บอกว่าในเบื้องต้นได้รับการตอบรับ
ในการสนับสนุนทีมนักประดาน้ำจากคุณไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์เหมือนกัน
รวมทั้งทีมนักประดาน้ำทีมอื่นด้วยคาดว่าจะเริ่ม
บุ้งบุ้งบุ้งบุ้งคือดำน้ำนะในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะเรื่องของกรณีการหาหลักฐาน
โดยเฉพาะ ผ้าคลุมสีขาว ที่เห็นอยู่นี้นะคุณนะ
คือบางครั้งคุณแตงโมก็เอามาคลุมเป็นกระโปรง
บางครั้งคุณตังโมก็ถอดออกมาแล้วเป็นคลุมไหล่
ผ้าคลุมสีขาวยังหายไป
กลายเป็นปริศนาปริศนาผ้าคลุมที่หายไปนะครับ
เรื่องนี้เพื่อนสนิทของคุณแตงโมก็คือคุณแอนนา
คุณแอนนาได้มีการไลฟ์สดด้วยนะเมื่อคืนนี้
บอกว่าอยากให้ทุกคนช่วยกันติดตามหน่อย
ติดตามกระโปรงสีขาวหรือว่าผ้าคุมสีขาว
ที่แตงโมใส่ในวันเกิดเหตุหน่อย
โดยคุณแอนนาประกาศว่าใครที่เจอผ้าสีขาว
ซึ่งใช้ในการคลุมแล้วก็ผูกเอวเหมือนกระโปรงเนี่ย
จะให้รางวัลเลย สามหมื่น บาท
เผื่อใครเก็บได้จากแม่น้ำให้นำมาให้แอนนาหน่อย
ซึ่งแอนนาเองก็ไม่รู้ว่ามันจะมีผลต่อรูปคดีหรือไม่
แต่อย่างน้อยอาจจะนำไปต่อยอด
ใช้ได้ในเรื่องของการสืบค้นหาความจริง

ใครเจอไอตัวเสื้อคลุมสีขาว
แล้วเอาต้องเจอจากในน้ำหรือว่าเจอจากที่ไปงมมานะคะ
ซึ่งล่าสุดจำได้ว่าพี่อาจากที่ดูข่าวเนาะเหมือนพรุ่งนี้
พี่ไทยน่าจะไปไปงมหาเสื้อ
ซึ่งตรงเนี้ยก็เป็นเรื่องที่ดีมากแอนนา

ไอตัวมัน มันมันเหมือนมันเหมือนไม่ใช่กระโปรงป่ะ
มันเหมือนเป็นเสื้อที่มัน adapt เป็นกระโปรงปะ
คือกระโปรงนี่ป่ะป้าแอนมันคือกระโปรงที่เหมือนใส่ตอนใส่ชุดว่ายน้ำอะ
มันคือกระโปรงเลยใช่ไหม กระโปรงพุง
ก็เป็นแบบกระโปรงเอาไว้คลุมเฉยๆ
คือตรงเนี้ยแอนนาก็บอกไว้แล้วว่าถ้าใครหาเจอนะให้สามหมื่นแล้วให้จริง

เพราะอะไรก็ตามถ้ามันจะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีได้แม้แต่นิดเดียว
แอนนาจะสนับสนุนเต็มที่นะคะ
แล้วก็ฝากทุกคนด้วย อันนี้ประกาศในไลฟ์สดเลยเนาะ
ถ้าใครมีกล้องวงจรปิดแล้วกลัว ว่าจะมีปัญหา
กลัวไม่กล้าออกมา กลัวจะเป็นอันตรายเดือดร้อนต่อตัวเองหรืออะไรก็ตาม
ส่งมาที่เพจแอนนาได้เลยนะคะ
ถ้าใครมีภาพจากกล้องวงจรปิด ลองกลับไป search ดู
แอนนาว่ากล้องวงจรปิดส่วนใหญ่มันจะอยู่ได้ประมาณกี่วันสาม
สิบวันปะ ใช่ ประมาณมันอยู่ บางที่ก็มันมันแล้วแต่ตั้งได้ด้วย
ถ้าใครมีภาพจากกล้องวงจรปิดเนาะ แอนนาขอพูดตรงนี้เลยว่า
ถ้าใครมีภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วกลัวเรื่องความปลอดภัยหรืออะไรก็ตาม
หรือว่าส่งมาที่เพื่อนๆในกลุ่มใครก็ได้
อย่างโมมีนาก็ได้นาก็ได้ฮิปโปก็ได้

นี่ฮะก็พูดประเด็นทั้งเรื่องของผ้าคลุมสีขาว
ใครเจอก็จะได้รับรางวัลตอบแทนจากคุณแอนนาไป สามหมื่น บาท
ส่วนใครมีคลิปหลักฐานอะไรต่างอีกนะฮะ
แต่ทีนี้ถามว่าคุณแอนนาปรึกษาคุณแม่หรือยัง

อย่างอีซ้อขยี้ข่าวผมก็เข้าไปดู
อีซ้อเนี่ยก็เขียนว่าฝากชาวบ้านริมน้ำทุกหลังยาวไปถึงปาก

ชาวเรือชาวประมงคนตกหมึกเนี่ย
หรือว่าใครที่ขับเรือพระรามเจ็ดเนี่ยฮะ

เผื่อว่าผ้าคลุมสีขาวมันจะตกหล่นอยู่ที่ไหน อยู่ที่กอผักตบหรือเปล่าช่วยกันสังเกตกระโปรงลายฉลุสีขาวนี้หน่อย ยิ่งถ้าเจอ เออค่ะค่ะ
บนบกมันจะถูกตัดจะถูกเผาเนี่ยก็สามารถที่จะเก็บมาได้เลยและถ้าพิสูจน์ได้ว่า
เป็นของที่แตงโมใส่ในวันเกิดเหตุเนี่ย
มันจะเป็นหลักฐานชั้นดีเหมือนกัน
อันนี้คือสิ่งที่เขาตามหากันอยู่นะครับ

ใช่เอ๊ะเหมือนกับอาจารย์เจเขาจะบอกเขาจะชี้จุดชี้พิกัดไหม

อาจารย์เจก็บอกเหมือนกันนะอาจารย์เจคนหนึ่งที่
มีการเอาเครื่องเส้นไหว้ไปแขวน
และทำให้คุณเต้มงคลกิจเอาเครื่องเส้นไหว้ไปทำพิธีกลางแม่น้ำเจ้าพญา
หลังจากนั้นก็เจอร่างของคุณแตงโมเนี่ยนะฮะ

ใช่ค่ะคือเขาบอกว่าสิ่งที่ทิ้งคืออะไรบ้าง
มีอีกผ้าขาวอยู่ตรงจุดที่ทิ้งขวดไวน์นั่นแหละ

รู้สึกว่าทุกคนพยายามที่จะตามหาเรื่องผ้าขาว
แต่เดี๋ยวต้องให้คุณผู้ชมติดตามในข่าวเที่ยงนะ
ว่าทางด้านผู้การภาคหนึ่งเขาจะว่ายังไงเกี่ยวกับเรื่องผ้าขาวนี้นะครับ